ท้ายกันที่มวยไทยลีกนะครับโตต้ามวยไทยลีกก็จะมีจังหวะนับน็อก
วันนี้มาฝากกันนะครับติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ไฮไลท์มวยไทยลีกกับ
ชุมพรนะครับยักษ์ชนยักษ์เจ็ดสิบกิโลกรัม มุมแดงพลังหนุ่มน้ำเงินเด่นเก้าแสนดูแผ่นหลังครับหลวงพ่อหลวงพี่มาหมดเลยเดี๋ยวไม่เหนียวเดี๋ยวรู้กัน วงในบิดไปบิดมาตีขวาไม่ถนัดทันนีนะครับกรรมการจับแยกออกมาก่อน เดินเข้าไปโดนถีบติดเบรกเดินก็ยังเดินต่อครับยิ่งโดนยิ่งเดินแล้วงัดศอกซ้ายดอกนี้ครับเรียบร้อยเลยเลยครับ โอ้โหดอกเดียวไม่เหลียวแล
นี่หลับไปเลยนะครับโอ้โหเอาเลยครับ แม่นอนพังงาบพังงาบ
จบยกสองครับมวยคู่นี้ นี่ชมหน้าของผู้ชนะ
อ้าวโชว์ศอกด้วยครับศอกนี่แหละครับที่ปิดบัญชีคู่ต่อสู้
โอ้โห เหลือร้ายเลยครับ พิษสงของศอกเนี่ยครับ
จังหวะศอกงัดทัดมาลา ดูอีกมุมหนึ่งอีกเหลี่ยมหนึ่ง
หลับกลางอากาศเลยนะครับ นี่ก็คือช็อตเด็ดมวยน็อกที่นำมาฝากกัน
จากศึกโตโยต้ามวยไทยลีกถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี